กันทำไมคนในวงการบันเทิงเดียวกันคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าจบกันสักทีนะฮะสำหรับ
กรณีของแม่ฮายอาภพรกับพี่วิลลี่ผีกาบกาบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้
แม่ฮายออกโรงมาแจ้งเตือนพี่วิลลี่ในเรื่องของกิริยาท่าทางแล้วก็คำพูดกับแหวดสี
แหวดศรีเนี่ยน้องสาวแม่ฮายเขานะรวมไปถึงลูกทุ่งสาวรุ่นน้องต่าง
คุณจอยบียอนอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเออพี่วิลลี่ครั้งนั้นเนี่ย
มีการพูดจาอะไรไม่เหมาะสมกันไปทำให้ฝ่ายน้องสาวของพี่ฮายนี่นะ
แล้วก็เพื่อนขึ้นโรงพักไปแจ้งความกันไปนะล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะ
พี่วิลลี่ผีก้าบนี่นะหอบช่อดอกไม้มาขอโทษแม่ฮายอภพร
สตูดิโอไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ยอมรับเลยว่าวันนั้นตัวเองก็มีการดื่มไปบ้าง
ก็อาจจะทำให้ขาดสติกันไปค่ะซึ่งแม่ฮายเอาจริงก็ความเป็นรุ่นพี่ในวงการนะ
คุณผู้ชมก็ให้ข้อคิดเตือนใจพี่วิลลี่ไปพร้อมกับรับช่อดอกไม้
แล้วก็เอามาตีหัวพี่วิลลี่ไปโป๊กหนึ่งแต่บอกก่อนคุณผู้ชมไม่ดราม่านะ
ตีด้วยความรักและความเอ็นดูตีด้วยความว่าเออเป็นรุ่นพี่
อยากจะเตือนน้องให้น้องแบบว่าไม่ใช้ ในทิศทางอะไรต่างไม่ดี
ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาต่างนะแซวกันหยอกกันไปนะ
แต่ว่าด้วยความว่าผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กเพื่อสั่งสอนอย่างที่บอกไป
และพี่วิลลี่เองก็เต็มใจนะพร้อมกับบอกแม่ฮายด้วยว่า
ตีได้เลยแม่ตีเลยเพราะผมเองก็รู้สึกผิดเหมือนกัน

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงที่เขาคุยกันหน่อยจ้า
ทีหลังไม่เอาแล้วนะ ขอ โอกาส เนาะขอโอกาส โอกาสให้ได้ทำงานต่อ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ขอประทานโทษคุณ จอยบี ยอนด้วย ขอ โอกาสครับ
อยากจะทำงานตรงนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีทุนตังเยอะ เราก็หาเช้ากินค่ำกับเจ๊ไฮครับ พอแล้วลูกไอ้เรื่องที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็ก็ให้
มันจบแต่แค่นี้โอเคจอยเอ้ยแหวดเอ้ยก็ไอ้แหวดไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม
ก็อะไรที่มันหันหน้าคุยกันได้มันไม่ได้เรื่องใหญ่โต ก็ ก็จบจบกันไปซะ ถ้าขึ้นศาลขึ้นอะไรก็บอกตรงๆว่า เงินทองไม่ค่อยมี ไม่ควรเลยไอ้ขี้หมา นะ คนผิดมันขอโทษ ขอโทษด้วยนะครับคุณจ
ขอโทษแล้วก็ให้อภัยนะสังคมให้อภัย
เจ๊ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ในเมื่อเขามาสารภาพขนาดนี้
แล้วก็ยกโทษกันไปไปถอนฟ้องซะเนาะนึกว่าเจ๊ขอนะคะ
จอยกันนะ จอยกัน
นี่คือแม่ฮายบอกไปถึงน้องสาวนะว่าเออไปถอนฟ้องกันซะ

แต่ก็ตักเตือนด้วยความเป็นรุ่นพี่ในวงการจริง
แล้วเมื่อวานนี้แม่ฮายบอกในโซเชียลส่วนตัวของแม่นะ
แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ติดใจอะไรเลยให้อภัยแล้ว
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากจะเตือนสติพี่วิลลี่นี่นะ
ทำอะไรให้คิดดีคิดหน้าคิดหลัง

จะได้ไม่เกิดปัญหาต่างขึ้นมาอีกค่ะ
อกจากนี้ก็แนะนำด้วยว่าให้พี่วิลลี่เนี่ยนะ
ติดต่อไปขอโทษพี่จอยบียอนเอง

และอีกอย่างแม่ฮายก็ขอแล้วเชื่อว่าทุกคนให้อภัยกันได้

พี่วิลลี่นี่นะเขามานั่งรอที่ไทยรัฐทีวีของเรา
รอแม่ฮายเพราะว่าแม่ฮายเขามาจัดรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ก็คือติดต่อทางแม่ฮายเลยว่าอยากจะมาขอโทษจริง

แล้วก็แม่ฮายถ่ายรายการก็รอเป็นชั่วโมงนะ

มาพร้อมภรรยาเลยพี่ที่นั่งรออยู่เนี่ยค่ะ